มาดูเรื่องราวของนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมดูแล้วไม่เหมาะสม
ก็เลยมีการโพสต์ภาพกันในโลกโซเชียล
เป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะ

ตีรังกาแหกแข้งแหกขาแบบนี้ค่ะ

ภาพก็เหมือนกับแบบจูบกันอะไรอย่างนี้

อุทยานประวัติศาสตร์นะที่วัดวาอารามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของไทยเราแบบนี้มันไม่ได้ ก็

เป็นภาพนักท่องเที่ยวที่มีลักษณะพฤติกรรมแบบนี้

หนึ่งนักท่องเที่ยวขาดจิตสำนึก

แน่นอนแต่ละชาติวัฒนธรรมแตกต่างกัน
แต่มาเที่ยวในบ้านเราก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของเรา

ต้องมีพฤติกรรมให้เหมาะสมกับสถานที่
เราไปเที่ยวที่ไหนเราจะต้องถามก่อนเลยใช่ไหม

ใช่สองเจ้าหน้าที่ล่ะคะ

ต้องมีป้ายเตือนมีกฎระเบียบที่เข้มข้น
ถ้านักท่องเที่ยวขาดจิตสำนึกก็จัดการได้
แต่จะกันได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเนี่ยค่ะ
สาม นักท่องเที่ยวด้วยกันเองล่ะคะ
ถ้าเห็นแบบนี้จะยังไง
คิดว่าเอ๊ะไม่ใช่ธุระปล่อยไปไม่ใช่เรื่องของเรา
หรือเราควรที่จะไปช่วยพูดช่วยเตือน

ไม่อย่างนั้นก็จะมีภาพแบบนี้หลุดออกมาให้เห็นอีกแน่
นี่ค่ะก็เป็นข้อความและภาพ
ที่เขาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล

ถ้าหากว่ามีความจริงจังจริงใจเต็มที่
ภารกิจไม่เพิกเฉยเรื่องที่อยู่รอบตัว
ก็อาจจะไม่มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
โดยเฉพาะในสถานที่ที่เป็นโบราณสถาน
เป็นสถานที่เก่าแก่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้

แต่ก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลนะว่า

อืมคุณผู้ชมคิดยังไงคะ
เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบ

พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้
ก็ต้องช่วยกันนะช่วยกันนะฮะ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ก็ติดป้ายแล้วก็อาจจะต้องแจ้งเตือนเพิ่มมากขึ้น